มาดูเหตุการณ์ที่ต้องบอกว่าโอ้โหโชคดีจริงสำหรับคนที่ถูกไฟดูดนะฮะ
มีคนงานไปซ่อมระบบไฟบ้านหลังหนึ่งที่เขามีบ่อปลา

แล้วคนหนึ่งเนี่ยถูกไฟดูดแล้วล้มลงไปในบ่อปลา
โอ้โหแล้วคือศีรษะคือจมลงไปในน้ำอะจมไปครึ่งตัวแล้วอะเนี่ย
นี่ถูกไฟดูดอยู่นะครับแล้วส่วนศีรษะเนี่ยจมลงไปแล้ว
เพื่อนที่จะไปช่วยก็ถูกดูดแต่ดึงตัวเองขึ้นมาได้ทัน

แล้วที่สุดแล้วก็ไปตัดไฟ
ไปตัดไฟก่อนแล้วก็กลับมาดึงเพื่อนขึ้นมา
แล้วก็ช่วยปั๊มหัวใจจนรอดชีวิต
ซึ่งภาพจากกล้องวงจรปิดช่วงที่กลับมาอีกรอบหนึ่ง

เพราะว่าพอเพื่อนถูกดูดแล้วก็ย้อนกลับไป

กล้องวงจรปิดมันดับแล้วระบบไฟมันดับแล้ว
บ้านหลังนี้เป็นของคุณหมอคนหนึ่งนะครับ ค่ะ
ซึ่งการที่คนงานคนที่เข้าไปช่วย

ก็ได้รับโทรศัพท์จากคุณหมอเจ้าของบ้านที่เขาไปทำงานแล้ว

คงจะผ่านแอปพลิเคชันผ่านโทรศัพท์มือถืออะไรพวกนี้แหละนะครับ

ก็เลยโทรศัพท์มาบอกว่าเออต้องทำแบบนี้นะ
ต้องปั๊มหัวใจแบบนี้ต้องช่วยเหลือแบบนี้
ถึงรอดมาได้โอ้โหเนี่ยแล้วก็มีการแชร์คลิปนี้
เอาไว้ในเฟซบุ๊กนะครับเพื่อจะเตือนภัยกันว่า
เวลาที่จะทำงานโดยเฉพาะการซ่อมระบบไฟฟ้า
ต้องตัดไฟแล้วก็ดูกันให้ดี นะครับ ค่ะ
ก็มีคนที่วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะนะครับ

เราถามไปยังเจ้าของคลิปนะครับที่โพสต์เตือนภัยกัน
ก็ทราบว่าเหตุเกิดจากก่อนที่คนงานจะซ่อมระบบไฟ
ก็ไปปลดเบรกเกอร์หรือว่าสะพานไฟผิดตัว
ทำให้วงจรไฟฟ้าในบ้านเนี่ยมันปิดไม่หมด
ไฟฟ้าโซนอื่นของบ้านกำลังทำงานอยู่
ระหว่างนั้นไฟมันรั่วมาที่บ่อน้ำ
ที่จะไปดูระบบไฟที่บ่อน้ำคนงานที่วิ่งมาอีกคนนึงจะมาช่วยก็ถูกไฟดูดเหมือนกันเจ้าของบ้านซึ่งเป็น
ว่าระหว่างเกิดเหตุทำงานอยู่ที่โรงพยาบาล
บังเอิญแบบได้ดูกล้องวงจรปิดพอดี
เพื่อจะดูว่าคนงานเขาทำอะไรถึงไหนกันแล้ว
เห็นภาพแบบนั้นรีบโทรศัพท์ไปหาหัวหน้าคนงาน
หรือว่าการนวดหัวใจผายปอดกู้ชีพ
แล้วก็เรียกรถพยาบาลให้มาที่บ้าน

รักษาอาการก็ปกติแล้วพักฟื้นอยู่สองคืน

แต่คุณหมอบอกว่าไอ้กล้องวงจรปิดช่วงตอนกู้ชีพเนี่ย
เบรกเกอร์ลงหมดสะพานไฟลงทั้งบ้านหมดแล้ว

ใช่ค่ะทีนี้เนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นอุทาหรณ์นะ

เพราะว่าพอคลิปนี้เผยแพร่ไปในโลกโซเชียล
คนเขาก็บอกว่าเวลาทำงานลักษณะแบบนี้
เรื่องของการแต่งตัวรองเท้าอะไรแบบนี้มันต้อง

แล้วตรงนั้นเหล็กทั้งนั้นเนี่ยเห็นไหมที่ยืนอยู่

แต่โชคดีจริงรอดรอดมาได้

ผมว่าตัดเบรกเกอร์

ช่างบางรายเวลาเขามาดูอะไรให้เรานิดหน่อย
ว่าทำตรงไหนแค่เป็นจุดเขาก็

นี้ไม่ต้องเขาก็กลัวว่าเราจะไม่มีไฟใช้